มีไนกี้ปลอม ขายในห้างดัง แล้วก็ที่น่าตกใจคือราคาไม่ต่างจากของจริง เรื่องนี้สนใจนะ

ไม่ต่างแล้วก็ไปขายในห้างดังเหมือนกับว่าให้เราหลงว่าอันไหนจริงอันไหนปลอม
ตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วแต่เราหยิบหรือเปล่า
คือเอาตรงถ้าขายในห้างเราก็เชื่อไปแล้วว่าเป็นของจริงนะ
เพราะว่า ของปลอมนี่ต้องอยู่ตามเว็บไซต์บ้างล่ะ ตลาดนัด บ้างล่ะ เออใช่
อันนี้พอรู้แล้วก็ราคาที่เลขศูนย์อาจจะหายไปตัวหนึ่ง
อันนี้พอรู้ แต่ถ้าขึ้นห้างนี่มันเป็นของปลอมได้ยังไง ค่ะ

ขึ้นห้างแล้วก็มีชายหนุ่มคนนี้คือเขาเป็นคนรัก sneaker
หรือว่ารองเท้ากีฬาประเภทนี้มากๆนะคะ
เขาก็เลยไปตั้งกระทู้เตือนในเว็บไซต์พันทิพย์นี่แหละ
มีการบอกว่าวิธีการดูรองเท้าปลอมเป็นอย่างไรด้วยนะคะ
กระทู้นี้เนี่ยถูกโพสต์จากหนุ่มรายหนึ่งที่ชื่นชอบรองเท้านะคะ
ก็โพสต์ข้อความอ้างว่าบูธขายสินค้าในห้างดังย่านเอกมัย
ถูกวางจำหน่ายอยู่ในราคาที่ไม่ต่างกับของแท้สักเท่าไหร่
ก็เขียนเลยบอกว่าจริงๆก็ไม่ได้อยากจะมาแฉมาอะไรมากมาย
แต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามีลุงลุงป้าป้าเยอะที่ไปซื้อบูธนี้
เนี่ยแล้วก็หยิบกันถือกันสองสามคู่

แล้วก็เรียกได้ว่าเอ่อเอามาแล้วก็ ถือกันไปตามๆกัน

มีการเผยเคล็ดลับการตรวจสอบรองเท้าของแท้ของปลอมด้วย
ให้ชาวเน็ตได้รู้กันว่ามีจุดไหนที่ต้องเช็ค
อาทิเว็บไซต์บนฉลากเนี่ยจะต้องเรียงกันสวยงาม
รวมไปถึงรอยเย็บบนพื้นรองเท้า
แล้วก็ตั้งคำถามอีกด้วยว่าทำไมทางห้าง
ได้อนุญาตให้ผู้เช่าพื้นที่เปิดร้านขายของละเมิดลิขสิทธิ์ได้

บอกว่าปัญหานี้เนี่ยเกิดจากการขาดความรู้ความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบสินค้าค่ะ

ทางศูนย์การค้าก็จัดการให้ร้านค้าชั่วคราวนี้เนี่ย
ออกจากพื้นที่ทันทีตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมา

เออคือไม่ได้เป็นช็อปแต่เป็นบูธที่เอามาตั้งแล้วเอาของมาวางขาย
ที่ห้างก็ไม่รู้ไม่ได้ตรวจสอบว่าเขาขายของจริงหรือของปลอมหรือยังไง

พูดคุยพูดเล่นกันก็เลยมีคนร้องเรียนเรื่องต่างๆไปมากมายนะคะ
แล้วเขาเคยออกมาทวีตเหมือนกันเรื่องนี้บอกว่าไปตรวจสอบสินค้าที่เว็บไซต์พันทิปเนี่ย
พูดออกมาแล้วเพราะว่าเป็นของแท้นะ
นี่ลงวันที่ไว้เก้าโมงเช้าเก้ามีนาคมเมื่อวานเองนี่
ไปดูบอกของแท้ แต่ สุดท้ายอีกครั้งหนึ่งล่าสุดสองทุ่มเมื่อวานนี้เองอ้าว
บอกว่าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งตรวจสอบผิดร้าน

คือที่ไปตรวจสอบไปเจอว่าเป็นของแท้เนี่ยเป็นอีกร้านที่เป็นร้านช็อปจริง
คือที่ไม่ใช่ร้านเจ้าปัญหาที่เขาโพสต์ถามเอาไว้อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องออกมาทวีต ขอโทษอีกรอบนี่ไง
แฮชแท็กตรวจคนละร้านแฮ ชแท็ก จบข่าว จบค่ะ
ใช่ขอโทษสำหรับการสื่ อสารที่ทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อนนะคะ ค่ะ
ถ้าจะกล่าวโทษก็ขอเป็นแอดมินเองแล้วกันนะครับประมาณนี้ อืม
เปิดเผยว่าทางผู้บริหารเนี่ยทราบถึงปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์สินค้าแล้ว
ซึ่งเบื้องต้นยังไม่สามารถให้คำตอบได้ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่ยืนยันว่าทางบริษัทไม่ได้นิ่งนอนใจแน่นอน ค่ะ
เอ๊ะ เราตรวจสอบยังไง น้องเฟื่องมีข้อมูลไหมว่าของจริงของปลอมตรวจ สอบยังไงเอออยาก
อยากรู้เหมือนกันเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบรองเท้าผ้าใบ
อันนี้ให้ ให้ข้อมูลเพิ่มเติมคุณ ผู้ชมหน่อยเนาะว่ารองเท้า sneaker ใช่
ที่บอกว่าป้ายป้ายฉลาก ให้ดูตรงไหน
รอยเย็บรองเท้าใช่ไหมเพราะว่าจริงแล้วพูดก็พูดเถอะ
ของปลอมเดี๋ยวนี้เนี่ยมันแยกยากนะ
บวกให้อีกคือมันเหมือนเหมือนเหลือเกิน
นี่คือเขาบอกว่าแท้กับปลอมเนี่ยอันแรกเมื่อเราเจอรองเท้าที่ร้านเป็นบู๊แบบนี้
ก่อนอื่นหยิบขึ้นมาเลยครับ ดูที่ป้ายบอกไซส์
ของแท้เนี่ยฟอนต์จะคมชัดเลยเรียงกันสวยงาม
ตัวหนังสือเท่ากัน ช่องไฟห่างกันสวยงาม
แต่ว่าของปลอมเนี่ยจะแบบเอ้ยตัวไม่เท่ากันบ้างดูไม่ได้มาตรฐานช่องไฟเว้นไม่เท่ากัน
ส่วนอันที่สองเขาบอกว่าของแท้กับของปลอมเนี่ยสังเกตรอยเย็บ
ถ้าเปิดเปิดเปิดได้ทั้งสองอันนะของแท้กับของปลอม
แต่ว่าของแท้เนี่ยจะเห็นเลยว่าเย็บสวยกว่าสังเกตฝี เข็ม อืม
อันนี้เปิดตรงไหนอะสังเกตความประณีตตรงมันจะมีแผ่นรองรองเท้าพี่มิ้น

เออเออเข้าใจอันนี้เข้าใจแล้ว อ๋อเปิด ข้างในข้างในนะ สิ่งนั้น

ก็ถ้าวันห่างๆกันสันนิษฐานไว้ก่อนว่า

ก็หลักๆมีสองจุดมี สามสี่ จุด
มีทั้งวัสดุของรองเท้า
ถ้าของจริงก็น่าจะสวยงาม

สีจะค่อนข้างสวยสดงดงามเกินหน้าของแท้ไปนิด

สวยเกินจริง อันนี้น่า จะปลอม สีสดเกิน
คือภายนอกแต่ว่าความละเอียดภายในนี่ของจริงกินขาด
ใช่นะคะ แล้วก็บอกว่า

รอยเย็บต้องห่างเท่าๆกัน

โลโก้ดูเยิ้มๆเบี้ยวๆเป็นปมแปลกๆ

ก็สันนิษฐานได้เลยว่าปลอมนะคะ

ควรจะตรวจสอบว่า
เห็นไหมอย่างเช่นอันนี้คือเขาโชว์ของปลอมอยู่
ก็จะไม่ตรงกันประมาณ นี้ อืม
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเรื่องฟอนต์อีกทีหนึ่ง ซูมให้คุณ ผู้ชมดูเมื่อกี้อาจจะตัวเล็กไปหน่อย อ่านี่ อืม ใช่ ใช่ นี่นะคะ อันนี้ real กับ fake
ซูมไม่ได้เพราะว่าอ่านผ่านผ่านแอปของพันทิป ใช่นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าถ้าของปลอมก็จะฟอนต์แปลกๆ เอาเป็นว่าสังเกตความเนี้ยบดีกว่า เอาแบบนี้ ก็คือแม้ว่าจะเอามาเลหลังราคาถูกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าของแท้มันจะเนี้ยบ อ๋อ อา ทีนี้คุณผู้ชมจะเห็น ชัดขึ้นค่ะอะอืมใช่

ผ่าน คิว ซี โรงงานก็เลยเอามาเลยหลังขายในราคาถูก อันนี้ก็สามารถเช็คได้ว่าเป็นของจริงที่มี defect

ดีเฟกทั่วนี่ก็คืออาจจะ สนเจิ้นสันนิษฐานเอาไว้ก่อน เออ